เช้าแบบนี้หาอะไรรับประทานกันหน่อยดีกว่า

เราจะต้องทานพวกประเภทอาหารที่มีผักนะ
หลายคนเนี่ยจะชื่นชอบทานอะไรคะ

มันมีผักเป็นเครื่องเคียงประกอบเยอะแยะมากมาย
แล้วที่ไหนล่ะจะอร่อยเท่าที่นี่

ไปเลยค่ะคุณผู้ชมไปหารับประทานแหนมเนือง
ที่ร้านนี้นะคะเขาเตรียมเสิร์ฟแบบพร้อมรับประทานเลย

ไปถึงปุ๊บบรรยากาศร้านเป็นไง

โอ้โหหมูแต่ละไม้แน่นแบบนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นแตงกวามะม่วงกล้วยดิบกระเทียมพริกขี้หนู
หั่นเป็นชิ้นเล็กจัดมาแบบสวยงามค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มนี่นะคุณดูสิอุ้ยเทมาล้นหลาม
เรียกว่าเรียกน้ำย่อยได้อย่างดีทีเดียวนะคะ
ร้านนี้ชื่อร้านกู๊ดแหนมเนือง
เป็นร้านอาหารสไตล์โฮเมดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เจ้าของร้านคือคุณพี่ไกรยนัทจอมจุมพลค่ะ
บอกว่าสูตรแหนมเนืองของที่ร้านเนี่ย
เป็นสูตรที่คิดค้นจากพื้นฐานของครอบครัว
ผสมผสานกับความต้องการของตัวของพี่ไกรยนัทเองครับ
ออกมาให้มันลงตัวที่สุดคือให้มันทานง่ายดีต่อสุขภาพ

เพราะฉะนั้นพี่เขาบอกเลยว่าขายดีมาก
ส่วนราคาค่ะคุณผู้ชมมีให้เลือกสองแบบนะคะ
สำหรับขนาดเล็กห้าไม้ชุดละสองร้อยบาท พอดี

กินเยอะหน่อยสิบไม้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะสิบไม้
๑๐ไม้๓๕๐ถือว่าไม่แพงเลยนะ
คุ้มมากแล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายคุณดู

ใช่เนี่ยเป็นอาหารที่เรียกได้ว่ามาคู่กับพวกแหนมเนืองนะ
หรือจะเป็นยำหมูย่อสูตรพิเศษก็มี
มีลาบแซลมอนกรอบก็มี
เห็ดออริจิทอดกรอบราดซอสเทริยากิก็ได้

หรือว่าใครจะชอบอาหารที่เป็นเวียดนามนิดนึง
ก๋วยจับยวนก๋วยจับไส้ยักษ์ก็มีคุณผู้ชม
บรรยายแบบนี้ยั่วกันแต่เช้าแบบนี้
ใครดูตลอดจบแล้วอยากจะไปหม่ำแบบพี่คนนี้บ้าง
ไปเลยนะร้านเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด
โทรศัพท์สอบถามสั่งจองวางจองโต๊ะกันก่อนได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ครับ
พี่เขาบอกรับรองเลยว่าทุกคนที่ได้ลิ้มรสเมนูที่อร่อย
จะถูกอกถูกใจได้ทั้งสุขภาพที่ดีและมีความสุขค่ะคุณ
คือผมจะบอกแบบนี้ว่าแหนมเนืองเนี่ยนะเวลาไปทานพวกอาหารเวียดนาม

เพราะว่าเราได้มอบสุขภาพดีและได้กินผงกินผัก
แต่มันไม่เหมาะกับการที่จะไปกินกับสาวในเดทแรก

คือหนุ่มมันไม่เท่าไหร่คุณลองคิดสภาพดิฉันสิ
ใช่ไหมเวลากินแหนมเนืองคุณต้องห่อแล้วคุณต้องโกยเข้าปาก
จะเข้าท่าไหน เป็นการวัดใจเหมือนกันนะเออ

เพราะกว่าจะเข้าปากได้ต้องละเมียดละมัย ผู้ชายห้ามชวน
ไปกินกับครอบครัวแล้วกัน นะ คะ ใช่ ค่ะก็ได้ สุขภาพด้วยนะคะ
ไปทานกับคนที่คุณรักยังไงก็มีความสุขแน่นอนนะ